ส่วนคู่พระเอกนางเอกน้องใหม่อย่างบลิววรพลกับน้องมินนี่พันธิรานะคะตอนนี้เห็นว่ากลาย เป็นนางเอกหนังหนึ่ง ร้อย ล้านบาทกันไปแล้ว จากบท สายในเรื่องสังแสงกระสือนะคะแล้วว่าดูลุคห้าวๆนะคุณของน้องเนี่ยดูไปดูมาก็เก๋อีก แบบเหมือนกันนะในเรื่องดู หวานๆไทยๆใช่ไหมแล้วน้องๆเนี่ยน้องเนี่ยจะมีหนุ่มมาตามจีบแล้วหรือเปล่านะคะรคือวิธีการ ล่าครั้ง ใหญ่ สร้างบ้าน ประตู ล้อมๆ ชิดนะ เออ น่ารักเชียร์วมไปถึง
คู่กัดกับพี่บลิวเนี่ยท้ายที่สุดแล้วกัดกันไปกัดกันมาเนี่ยจะลงเอยกันได้หรือเปล่าอะไปฟังหน่อยจ้า คือเวลาคนมาเจอชอบบอกว่าทำไมไม่เหมือนในหนังเลยไม่เหมือนในละครเลยอะไรเงี้ยเพราะในหนังอาจจะเรียบร้อยใช่เพราะถ้าเป็นเราเราคงแบบไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยเฮ้ยรบกวนเปิดไฟแถวนี้หน่อยค่ะ พี่บิวนี่เขาสมองเขาคิดไม่ค่อยทัน
ขา เมื่อกี้เมื่อกี้เอ้ยขอโทษค่ะพี่ น่ารัก เปลี่ยนลุคใหม่สดใสก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ ใช่น้องมีแฟนคลับเยอะมากเนี่ยน้องผู้หญิงโอ้ยอมใจเลย ได้ข่าวว่าคนตามเยอะด้วยนะน้อง โอ้นะคะน่ารักดีอะ